ดูคลิปนี้ฮะกระบะจอดรถในซอยจะขนของขึ้นรถแล้วไม่สนคันอื่นเลยคุณผู้ชมว่าเขาติดยาวกันขนาดไหนอะ

รถเขาติดมันไปไม่ได้นะพี่จะเห็นไหมแล้ว
เออเอาเอา
มันสมควรจอดไหมล่ะครับรถเราติดอยู่เนี้ย

โอ้โหคุณผู้ชมถ้ารายการเรามีเวลาเยอะหน่อยนะ
จะให้ดูจนจบว่าจอดรออย่างนี้หกนาทีพี่เบิร์ต

คือเดี๋ยวนะ คือทำความเข้าใจก่อนนะคนทำมาหากินเราเข้าใจนะ แต่ว่าสองร้าน สองฝั่งเลยอะ ครับ
มาเอาของลงพร้อมกันเอาของขึ้นพร้อมกันเนี่ยคือมันก็ต้องคิดแล้วนะ
แล้วไม่ได้จอดแบบเยื้องกันด้วยนะ
เออคือมันต้องอำนวยความสะดวกให้คนใช้รถใช้ถนนคนทำมาหากินผมไม่เคยกดแตรเลยใช่ไหม
อันนี้เข้าใจแต่บางทีมันต้องดูสภาพแวดล้อมด้วยป่

คลิปของเจ้าของหน้ารถคลิปหน้ารถเนี่ยนะก็รออยู่แบบนั้น
บีบแต่ก็แล้วบอกพี่เลื่อนรถหน่อยมันติดกันยาวแล้วเนี่ย
แต่พี่เสื้อแดงคนนี้กับญาติเขาที่ขนของกันอยู่
ไม่สนใจเลยครับขนกันแบบค่อยขนใจเย็นแบบนี้
อืมโอ้โห นั่นน่ะสิ พี่จะเอาแบบนี้จริงเหรอคะ
เราจะอยู่อย่างนี้กันจริงเหรอ แล้วซอยแบบนี้ในประเทศไทยมีเยอะด้วยนะฮะ อืม
เกิดทุกคนไม่แคร์เลยว่าจะมีรถติดอยู่หรือเปล่า
แล้วเราก็จอดรถขนของกันแบบนี้ แม่จะอยู่กันยากนะครับ ค่ะ
อย่างที่บอกไปหกนาทีฮะรถมันติดเต็มซอยเลย
พี่เขาก็จอดแบบนี้แต่ก็ต้องชื่นชมรถคันที่มีกล้องนะ

คือถ้าคนใจร้อนนี่ลงไปบวกแล้วอะ เออ เนอะ
อาจจะรุนแรงเอาได้ยังไงก็ต้องใจเข้าใจเรานะพี่
ค่ะนะหกนาทีนี่นานนะครับ ค่ะ